หลังจากที่เมื่อวานนี้ไทยรัฐทีวีเองก็ได้นำเสนอไปนะคะว่ามีคนมาโพสต์ขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรมในเพจไทยรัฐแจ้งข่าวแจ้งคลิปที่บอกว่าอยากจะให้ช่วยญาติหน่อยเพราะว่าญาติเนี่ยถูกจับเขาหาครอบครองยาบ้านสองพันเมตรค่ะแต่ทีนี้ที่อยากจะให้ช่วยเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยมีพยานหลายต่อหลายคนมากมากท

ที่สภ.บรบือคนนี้เนี่ยมีชื่อว่านายนิดพิจิตรอาจเป็นชาวบ้านพุน้ำร้อนในตำบลยางสาวอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ นายนิดมีอาชีพทำไร่อยู่ที่บ้านแล้วก็เปิดร้านขายของเล็กๆในหมู่บ้าน ชาวบ้านทั้งในหมู่บ้านและหมู่บ้านอื่นตำบลอื่นเนี่ยรู้จักนายนิดเป็นอย่างดีเลยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านายนิดเนี่ยเป็นคนดีชอบช่วยเหลือชาวบ้านในงานต่างๆจนกระทั่ง วันที่ยี่สิบห้าเมษายนค่ะ
มีหมายจากตำรวจจังหวัดมหาสารคามแจ้งมาบอกว่าเขาเป็นผู้ต้องหาค้ายาบ้า สองพัน เมตร

เมื่อวานนี้ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่เลยไปคุยกับญาติญาติของนายนิดนี่แหละ
พยานหลายคนนะคะก็พยายามมาบอกกับผู้สื่อข่าวเราอะว่าวันที่ตำรวจมาจับอะที่บอกที่ตำรวจกล่าวอ้างว่าคือวันที่นานิตไปค้ายาเนี่ย
นายนิดอยู่บ้านที่อำเภอวิเชียนบุรีไม่ได้ไปส่งยาที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเลย
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็เดินทางไปที่บ้านยางสาวอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
ไปพูดคุยกับพยานที่ยืนยันว่านายนิดเนี่ยไม่ได้ออกจากบ้านในวันที่สามเมษายนตามที่ตำรวจกล่าวอ้างว่าไปล่อซื้อยา
เขาเล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะคะว่าช่วงวันเกิดเหตุเนี่ยคือวันที่สองถึงวันที่สี่เมษายน
นายนิดเอารถไถมาซ่อมที่ร้านของเขาตลอดทั้งวัน มีบ้างบางช่วงที่นายนิดออกไปซื้ออะไหล่รถในตัวอำเภอวิเชียรบุรีแล้วก็กลับเข้ามาที่อู่ซ่อมรถเหมือนเดิมแล้วก็กลับบ้านตอนห้าโมงเย็น
วันที่สองถึงวันที่สี่ ช่วงกลางวันเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ จะอยู่ในสายตาผมมันไป
จะมีบางช่วงที่ก็ไปซื้ออะไรหรือธุระอะไรที่ตัวอำเภอบ้าง
แล้วแกก็กลับมาอยู่กับผมจนกระทั่งห้าโมงเย็นทุกวันแหละ

แล้วอีกอย่างพฤติกรรมแกก็ไม่ใช่คนประเภทนั้น
ผมเชื่อในพฤติกรรมมากกว่าเหมือนกันไป

ก็พอรับได้เพราะว่าจะไปประกันตัวชั้นศาล
พอไปสารญาติเข้าไป

ก็เลยกลายเป็นว่าคนบริสุทธิ์

ติดเป็นเป็นเหยื่อเพราะว่าเป็นเหยื่อพวกค้ายาเสพติดมากกว่า
นายธนากรเขาไม่ได้เชื่อแค่พฤติกรรมของนายนิดอย่างเดียวนะ
เขาพูดกับเราบอกว่าลองนึกตามดูนะ

วันนั้นเนี่ยลองนึกดูเขาเจอในนิดวันนั้น
อยู่ที่วิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ถ้าจะให้นายนิดไปส่งยาที่อำเภอบรบือจังหวัด
มหาสารคามที่มันอยู่ห่างกันสามร้อยกิโลเมตรเนี่ย
ระยะเวลาในการขับรถไป ห้าถึงหก ชั่วโมง ไปและกลับอีกร่วมๆ สิบสอง ชั่วโมง
แต่เขายังเห็นนายนิดอยู่ในระยะเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงและห้าโมงเย็นก็เจอกลับบ้านทุกวัน
แล้วจะเอาเวลาไหนไปไปส่งยาได้ ค่ะ คือเรื่องที่ทางญาติของในนิดร้องเรียนเข้ามานะคะ
เขาบอกว่าคือในนิดเนี่ยเป็นชาวอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
แต่ถูกตำรวจสพบรบือจังหวัดมหาสารคามออกหมายจับ
แจ้งจับในข้อหาครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย สองพัน เมตร
ประเด็นก็คือตำรวจไปจับกลุ่มกลุ่มที่เขาเสพยาเสพติด
แล้วก็กลุ่มที่เขาเสพยาเสพติดอยู่เนี่ยสัดทอด
บอกว่าได้ยาเสพติดมาจากเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้
สั่งซื้อกันทางเบอร์นี้ทางไลน์นี้ตำรวจก็เลยตรวจสอบชื่อคนที่จดทะเบียนเบอร์โทรศัพท์นี้
ปรากฏว่าเป็นชื่อของในนิดอืม
ทีนี้ในนิดและครอบครัวบอกว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ไม่ได้ใช้มาสองปีแล้ว
ซึ่งนานมากแล้วนะ ก่อนหน้านี้โทรศัพท์มือถือถูกรถไถทับจนพัง
แล้วก็มีคนรับซื้อของเก่ามาในพื้นที่เขาก็เลยให้คนรับซื้อของเก่าไป
แลกกันอะกับของอะไรแบบนี้กับคนรับซื้อของเก่าดังนั้นโทรศัพท์มือถือมันพังไปแล้ว
รับซื้อของเก่าเอาไปแล้วไม่ได้ใช้มาแล้วตั้งสองปี
แล้วไม่รู้ว่าใครเอาไปใช้ ซึ่งจากการตรวจสอบเรื่องของเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้
ก็ยังมีการเปิดใช้นะเปิดใช้อยู่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกดด้วยซ้ำ
แล้วบินไปเก็บที่ไหน ทางครอบครัวของนายนิดก็เลยบอกว่า
ทำไมตำรวจไม่ตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ที่มีการติดต่อกัน อื
สาวไปให้ถึงต้นต่อของเจ้าของยาเสพติดไม่ใช่จับกลุ่มในนิด
เพราะว่ามีชื่อจดทะเบียนเป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์
ซึ่งไม่ได้ใช้มาตั้งนานแล้ว อย่างนี้นะคะ ค่ะ
ทางครอบครัวก็เลยร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่าตอนนี้ในนิดอยู่ในเรือนจำ
ถูกฝากขังในชั้นพนักงานสอบสวนไม่มีเงินประกันตัวออกมาเพื่อที่จะต่อสู้คดี
ผู้ใหญ่บ้านก็ยืนยันกับทีมข่าวของเราค่ะว่าในนิด
เคยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาหลายปีนะคะแล้วก็ลาออกไปเพราะว่าต้องเลี้ยงหลาน
เปิดร้านขายของชำด้วยทั้งชีวิตของในนิดไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแน่นอน
คนในหมู่บ้านทุกคนสามารถเป็นพยานให้ได้แล้วก็พร้อมเป็นพยานให้ด้วย
เรียกร้องตำรวจว่าทำไมทำให้คนบริสุทธิ์คนหนึ่งต้องมาเดือดร้อนขึ้นโรงขึ้นศาลแบบนี้
ก็นิสัยคนที่ซื่อตรงนี้นะครับ
ผมแยกหมู่บ้าน ก็เป็นผู้ช่วยปรส ฝ่ายปกครอง
ไม่เคยมีประวัติเกี่ยวกับยาไหม

ด้วยปกติแล้ววันวันเขาทำอะไรบ้างครับ
ก็ ขายของบ้างดูหลานบ้างก็ทำบ้านด้วยก็ทำเองไม่ได้จ้างช่าง

โอ้ช่วงนั้นก็ยังว่าเนอะหนี้สินก็มีแล้วก็ มีหลานมาเลี้ยงอีกด้วย แล้วก็ทำไร่
แล้วก็มันผู้ใหญ่ผู้ช่วยรุ่นใหม่นี่มันไม่ได้หยุดกันเลย
เก็บทุกวันนะครับออกก็เลยขอลาออกก็เลยให้ตั้งคนใหม่
เชื่อไหมครับว่าตัวของคุณนิกเขาจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ของผมเราไม่ค่อยเชื่อครับ เพราะว่าเห็นกันมาตลอดครับ
ประจำเดือนเขาก็มาช่วยอยู่อย่างนี้นะเขาไม่ได้ไปไหนนะ

เป็นอย่างนี้เนาะ ก็แลกกันทุกคนนะ แลกกัน ชาวบ้านเขาก็พร้อมที่จะ ครับ เป็นพยานให้กับทาง ครับก็พร้อมกันหมดเลยที่มาเนี่ยพร้อมพร้อมทั้งนั้นเลยเนี่ย
เนี่ยค่ะผู้ใหญ่บ้านบ้านยางสาวก็บอกอีกว่าตำรวจบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
ถ้านายนิดไม่ผิดจริงก็เอาพยานหลักฐานไปสู้กันในชั้นศาล
แต่ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าแต่นี่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนนึง
ทำมาหากินอยู่บ้านตามปกติทำไมต้องมาเดือดร้อนแบบนี้
จะไปประกันตัวตอนนี้เนี่ยหลักทรัพย์การประกันตัวห้าล้านบาทนะคะ
ทางครอบครัวของในนิดบอกว่าก็ไม่มีที่จะไปประกันตัวเพื่อไปสู้คดีหรอก
ตอนนี้ก็เลยต้องอยู่ในเรือนจำไปก่อนผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่า
ทำไมไม่ไปดูที่ต้นทางล่ะกระบวนการยุติธรรมที่ต้นทางอย่างตำรวจเนี่ย
ทำไมไม่สืบสวนหาพยานหลักฐานให้ชัดเจนก่อนเชื่อว่าในนิดอาจจะไม่ใช่คดีแรกที่ตำรวจทำแบบนี้
ยากจนที่เขาไม่มีทางสู้ก็ต้องมาติดคุกแบบนี้โดยไม่ได้ทำผิดกี่คนต่อกี่คนแล้ว
เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะทีนี้ค่ะชาวบ้านตั้งข้อสังเกตการทำงานของตำรวจว่า
ทำไมในเมื่อสืบสวนจนรู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์เครื่องนี้
แล้วออกหมายจับมาที่ในนิด แต่แล้วทำไมไม่ไปตรวจให้ละเอียดเพิ่มเติมล่ะ
ตำรวจควรจะไปตรวจสอบว่าแล้วเบอร์โทรศัพท์ที่ว่านี้ที่ในนิดเป็นเจ้าของตามที่จดทะเบียนเอาไว้เนี่ยนะ
ติดต่อพูดคุยกับใครบ้างในช่วงระยะเวลาต่างเนี่ยเพื่อหารายละเอียดของคนใช้งานตัวจริง
เจ้าของยาเสพติดตัวจริงทำไมถึงเลือกออกหมายจับในนิด
ทั้งทั้งที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง นอกจากนั้น ยังมีการออกหมายจับในข้อหาครอบครองยาบ้า
เพื่อจำหน่ายทั้งทั้งที่ตอนจับกลุ่มในนิดไม่ได้มียาบ้าของกลางอยู่ที่ตัวเลยแม้แต่เม็ดเดียว
การจับกลุ่มมีข้อสงสัยแบบนี้ค่ะหมายจับออกมาตั้งแต่สี่เมษายน
ในนิดรู้ตัวว่าถูกออกหมายจับก็ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจที่สพบรบือตั้งแต่สิบเจ็ดเมษายน
ตำรวจก็ปล่อยตัวออกมาโดยไม่ต้องมีการประกันตัวแล้วก็บอกในนิดว่า
ไปหาพยานหลักฐานมายืนยันแล้วกันว่าไม่ได้กระทำความผิด
นัดมาใหม่ยี่สิบเจ็ดเมษายน ในนิดไปที่สพบรบืออีกครั้งตามนัด
แต่ครั้งนี้ตำรวจกลับเขียนในสำนวนว่านำกำลังตำรวจมาบุกจับกลุ่มตัว
ทั้งทั้งที่ในนิดไปพบตำรวจเองตำรวจไม่ได้ไปบุกจับกลุ่มตัวเลย
แล้วตำรวจก็บังคับให้เซ็นเอกสารตามนั้นในนิดก็จำยอมต้องเซ็นไป
หลังจากนั้นก็มีการส่งสารฝากขังแล้วก็เนี่ยค่ะ
ไม่ได้ประกันตัวออกมาเพื่อสู้คดี ทีนี้อย่างที่บอกว่าจุดเริ่มต้นของคดีนี้เนี่ย
มันเริ่มจากการที่ฝ่ายปกครองก็คือประหลัดอำเภอบรพือ
จังหวัดมหาสารคามเนี่ยนะคะเข้าไปล่อซื้อ
แล้วก็อย่างที่คุณเขมสอนเล่าไปว่าไปล่อซื้อมาจากกลุ่มที่เขาไปเสพยาเสพติด
แล้วก็สืบสาวราวเรื่องซัดทอดกันมาจนมาเจอเบอร์โทรศัพท์
แล้วก็มาเจอชื่อของนายนิดเนี่ยแหละค่ะ เรื่องนี้นายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทย
รู้เรื่องที่เกิดขึ้นจากข่าวทั้งหมดแล้วนะคะตอนนี้ก็ยืนยันล่ะค่ะ
บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับคนบริสุทธิ์ที่ถูกจับกุมแล้วก็สั่งการผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม
ที่ดูแลเรื่องนี้เนี่ยบอกให้ดูแลอย่างเร่งด่วน
วันพรุ่งนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะพาครอบครัวของนายนิดพร้อมทั้งพยานที่ยืนยันว่านายนิดไม่ได้กระทำความผิด
รวมถึงชาวบ้านบ้านยางสาวอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
เข้าร้องขอความเป็นธรรมกับนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามด้วย
เพื่อให้มีการตั้งกรรมการสอบสวนกับประหลัดอำเภอชุดจับกลุ่ม
และจะเข้าพบพลตำรวจตรีอภิศักดิ์เดชะคำภูผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม
เพื่อรื้อสำนวนคดีใหม่และตั้งกรรมการสอบสวนพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบในคดีนี้
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับนายนิดด้วยค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่มีคุณผู้ชมส่งเรื่องเข้ามาขอความเป็นธรรม
เพจไทยรัฐแจ้งคลิปแจ้งข่าวนะคะเราก็ตามเรื่องให้นะคะ
เราไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกในนิดถูกหรือว่าในนิดผิด
แต่ว่าเราจะตามเรื่องให้ต่อเนื่องสิ่งที่ต้องตามต่อก็คือคำชี้แจง
จากทางตำรวจสพบรบือโดยเฉพาะชุดจับกลุ่มด้วยนะคะ